คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

พิศนุโลกมีตำรวจนายหนึ่งขับรถจะรีบไปทำงานนะครับ

แต่มองไม่เห็นว่ามีคนกำลังทำงานทำถนนอยู่

เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพ

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภ.เมืองพิษณุโลกเข้าตรวจสอบอุบัติ
ถนนสายเลี่ยงเมืองสามแยกเอ็กซเรย์มุ่งหน้าสี่แยกบ้านกลางตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก จุดเกิดเหตุอยู่ตรงข้ามกับทางเข้ามหาวิทยาลัย
ราชภัฏพิบูลสงคราม ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งโตโยต้ายาริสสีดำจอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยินโดยมีสิบตำรวจโทณัฐวุฒินินประสิทธิ์อายุ ยี่สิบสาม ปีสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค หก เป็นคนขับ
ใกล้กันพบคนงานของแขวงทางหลวงพิศนุโลกที่หนึ่ง

ผู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ก็เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งศพ
จากการสอบสวนสิบตำรวจโทนัทวุฒิคนขับรถเก๋งทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากบ้านที่จังหวัดตาก

มีคนงานของแขวงทางหลวงพิศนุโลกที่หนึ่ง

แล้วเสียหลักไปชนกับรถบนถนนอย่างจัง

พุ่งชนคนขับขี่รถจักรยานยนต์จนล้มลง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแยกไฟแดงถนนจารุวร
ตำบลพนัฐนิคมอำเภอพนัฐนิคม

ปติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายสมัครเผือก
แห้วอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์

ก่อนเกิดเหตุนายสมัครขี่รถจักรยานยนต์

โดยจอดใกล้กับด้านหน้าของรถบรรทุกสิบล้อ
คาดว่าคนขับน่าจะมองไม่เห็น

ด้านนายพาสวัสดิ์ตันติวิบูลวงศ์

เกิดเหตุพยายามบีบแตร่เตือนคนขับรถสิบล้อแล้ว

โชคดีที่คนขับรถสิบล้อเบรกได้ทัน
พร้อมกับเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคน

ก็อยากจะเตือนครับว่าอย่าไปจอด
พยายามอย่าไปจอดข้างข้างรถใหญ่อะไรอย่างนี้ครับ

เพราะมันเป็นจุดอับของของรถบรรทุกเนาะ

แต่ก็ยังหวาดภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

กำลังลุกไหม้รถกระบะบนถนนกาญจนวนิช

ในเขตเทศบาลเมืองสะดาวจังหวัดสงขลา
ซึ่งท้ายรถกระบะบรรทุกกระเบื้องมาเต็มคัน
และมีเสียงกระเบื้องแตกดังขึ้นเป็นระยะ
ส่วนคนขับสามารถวิ่งหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย
ใช้เวลาฉีดน้ำดับไฟประมาณสิบนาที

ซึ่งรถถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายเกือบทั้งคัน
นายชุติพงษ์ท่วมเพชรอายุ ยี่สิบแปด ปี คนขับรถกระบะเปิดเผยว่ากำลังบรรทุกกระเบื้องปูพื้น สองร้อย กล่อง ไปส่งให้ลูกค้าที่อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ จู่ๆก็มีไฟลุกไหม้
ข้างของรถก่อนจะลุกลามไหม้กระเบื้องอย่างรวดเร็ว
จอดรถแล้ววิ่งหนีตายออกมา
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าอาจมีรถคันอื่น
ก้นบุหรี่แล้วปลิวมาตกในรถแล้วเกิดไฟไหม้ขึ้น
แต่ก็จะสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง